ไปดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการกันหน่อยนะคะ
เกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้สักประมาณห้าโมงเย็นสามรุมหนึ่งค่ะ
วัยรุ่นสามคนไปก่อเหตุข่มขู่ทำร้ายร่างกายแล้วใช้อาวุธปืน
ยิงไปที่วัยรุ่นอายุ สิบเก้า ปีนะคะจนเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส
กล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมดูนะวงกลมสีแดงคือกลุ่มวัยรุ่นสามคนที่เขามากัน
แล้วก็มาก่อเหตุลักษณะแรกคือข่มขู่ก่อน
แล้วหลังจากนั้นใช้อาวุธปืนยิงไปที่หนุ่มอายุ สิบเก้า ปีนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคือบริเวณกลางซอย
กลางซอยสามหมู่บ้านออมทองตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการ
ขณะนั้นนายอธิพงศ์พวงเล็กอายุสิบเก้าปี
เดินเล่นอยู่ในซอยจุดเกิดเหตุปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นสามคน

เป็นมอเตอร์ไซค์ลักษณะแบบผู้หญิงสีน้ำเงินเข้ามาในซอย
พอพบนายอธิพงศ์หนึ่งในสามวัยรุ่นได้ชักปืนออกมาข่มขู่
ก่อนที่สองวัยรุ่นที่มาด้วยกันจะเข้ามารุมทำร้ายด้วยการชกต่อย
วัยรุ่นทั้งสองคนนะคะรุมทำร้ายอยู่สักพักใหญ่จนหนำใจ
ก็เลยพากันไปซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ออกไปทางหมู่บ้าน
นายอธิพงศ์ตอนนั้นเนี่ยอาการบาดเจ็บอยู่นะฮะ
วิ่งเข้าไปหยิบมีดออกมาจากบ้านซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ
ก่อนที่หลังจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นค่ะจะย้อนเข้ามาที่จุดเดิม
จู่ค่ะก็มาทำร้ายมาทำร้ายนายอธิพงศ์นะคะ
แล้วก็ผู้ก่อเหตุมีการชักปืนออกมาและยิงนายอธิพงศ์ด้วยจำนวนสี่นัด
นายอธิพงศ์ล้มฟุบไปกองอยู่กับพื้นเลยนะ
ส่วนกระสุนอีกสามนัดพลาดเป้าค่ะไปถูกรถของชาวบ้านที่ได้รับความเสียหาย
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุทั้งหมดจะพากันขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป

ซึ่งตอนนั้นมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ทำงานอยู่บริเวณนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
ก็เลยเดินทางมาดูตอนที่กู้ภัยมาถึงเนี่ย
เห็นนายอธิพงศ์ล้มฟุบอยู่กับพื้นแล้วนะคะ
ก็เลยรีบช่วยกันนำตัวนายอธิพงศ์เนี่ยไปส่งโรงพยาบาลเบื้องต้นเนี่ย
ตามรายงานข่าวคือนายอธิพงศ์ได้รับบาดเจ็บสาหัสดูนะ
เนี่ยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็กล้องหน้ารถ
ของคนที่เขาจอดรถอยู่ในหมู่บ้านแบบนี้ค่ะ
จับพฤติกรรมของกลุ่มวัยรุ่นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
เออซึ่งคุณผู้ชม
กระสุนไปพลาดเป้าถูกรถของชาวบ้านที่เขาจอดอยู่ด้วยนะคะ
เขาให้ข้อมูลกับเราแบบนี้ค่ะ
แต่ว่ามีคนมีชาวบ้านมุงเยอะมันก็เลยขับรถหนีไป
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นคำบอกเล่าของเจ้าของรถที่กระสุนไปพลาด
โดนรถเขาก็ได้รับความเสียหายด้วยเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ติดตั้งอยู่ใกล้ที่จุดเกิดเหตุ
สามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้อย่างชัดเจนแบบนี้
รวมถึงก็มีกล้องหน้ารถของชาวบ้านที่รถของเขาจอดอยู่ใกล้เคียงจุดเกิดเหตุ
สามารถบันทึกใบหน้าของผู้ก่อเหตุชัดเจน
เอาล่ะไม่นานคาดว่าตำรวจจะสามารถจับกลุ่มตัวได้นะคะ
ส่วนสาเหตุคาดว่าผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้ก่อเหตุ

จึงพาพวกตามมาก่อเหตุดังกล่าว
ซึ่งจะมีการสอบสวนสอบปากคำผู้บาดเจ็บอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อเป็นแนวทางในการติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ครับ